สวัสดี

ต้องการจะบริจาค ช่วงนี้ก็บริจาค สด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ใครต้องการจะบริจาคเงินโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์
ขึ้นมาตามนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมฉันเห็นเป็นโต๊ะจีนวะ อยาก อะไรนะ จี้ เป็นการจัด

อยากกิน ไม่แองจี้เลยเมื่อวานยก ใครคิดกันชัยใช่ไหม
เลยแต่ไม่มีผ้าปูโต๊ะวันนี้หรูหลาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะเมื่อวานจัดโดยไม่มีผ้าปูโต๊ะเหรอคะ เป็นเปลือยๆอย่างเงี้ยเหรอคะเมื่อวาน ไม่มี เหมือนร้านข้าวต้มมาก เหมือน

ต้องประหยัดกันก่อนแม่ ค่ะดีค่ะ ก็นี่ไอหมีภูมันรีดอยู่เมื่อกี้เนี่ย คือมันเอามาจากไหน คุณแม่มดเปิดไมค์ด้วยค่ะ ประชาชนอยาก

เอานะมาบอกโควิดโควิดก่อน

เนี่ยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรค
สิบเก้า ที่หรือว่าเราเรียกว่าสบคสสลานะคะถ้าเห็นชื่อนี้
มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รายเสียชีวิต
ล่าสุดของวันนี้คือหนึ่งราย ตอนนี้ก็รวมเป็นสิบราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ราย
และยอดผู้ป่วยยืนยันสะสม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด รายค่ะ อืม
รายเนี่ยกลุ่มแรกเป็นกลุ่มใหญ่หกสิบสองรายเลย
ก็จากสนามมวยสี่ลายสถานบันเทิง สิบเอ็ด

กลุ่มสองก็คือผู้ป่วยสี่สิบเก้าคนเป็นคนไทย
ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ สิบเจ็ด ราย
คนต่างชาติเดินทางมาจากต่างประเทศหกราย
อาชีพเสี่ยงเก้าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเพิ่มไปอีกสาม
มีความเชื่อมโยงกับการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
แล้วก็คนที่ไปสถานที่ชุมนุมก็มีหกราย
อื่นอีกแปดรายกลุ่มสามเนี่ยนะคะจำนวนสิบหกราย
อยู่ในระหว่างรอสอบสวนโรคและประวัติ
ทั้งนี้ค่ะผู้ที่เสียชีวิตรายที่สิบนี่เป็นชายไทยอายุสี่สิบแปด

เมื่อวานห้าสิบหกเนาะกับห้าสิบสี่
อาชีพนักดนตรีทำงานที่กอทม.

ด้วยอาการไอและมีไข้นี่คนล่าสุด

อาการรุนแรงขึ้นจนระบบหายใจล้มเหลวและติดเชื้อ
ขณะเดียวกันผู้ใช้เฟซบุ๊กณัฐพรนะคะ
ก็โพสต์ข้อความเตือนภัยระบุว่า

งานทันตกรรมก็โดนทำร้ายจากคนโกหก

ทันตแพทย์ทุกท่านที่มีคนไข้

ผ่านการคัดกรองวัดอุณหภูมิได้เพียง

อาจจะเป็นสาเหตุที่ไม่สบายแล้วก็ปวดศีรษะ
ทันตแพทย์ที่ถอนฟันก็ซักประวัติอีกครั้ง

ทันตแพทย์ท่านนั้นก็เห็นว่าแต่งตัวเหมือนเป็นคนขับแท็กซี่ก็ถามว่ามีรับส่งผู้โดยสารกลับจากสนามมวยบ้างไหม
นางก็บอกว่า ไปเมื่อสองสามเดือนที่แล้ว ถามย้ำอีกครั้งไปมาเมื่อไหร่ก็ตอบแบบเดิมว่าสองสามเดือนแล้ว
นายแพทย์ก็ตัดสินใจถอนฟันให้เพราะมันฉุกเฉินไงเธอ

คนไข้ก็เพิ่งจะสารภาพว่าจริงๆไปมาเมื่อหกมีนา
วันนั้นเลย วันนั้นเลยค่ะ วันนั้นเลยค่ะ
เพื่อนที่ไปด้วยกันก็ถูกตำรวจตามมากักตัวหมดแล้ว
เพราะถ้าไม่โดนคนขับแท็กซี่เนี่ยถ้า
แต่เขาไม่โดนแล้วคนขับแท็กซี่เพื่อนเขาเนี่ย โดน
โดนกักตัวนะแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ยอมกัก
แล้วก็ตัวเองก็เลยมาขับรถรับส่งผู้โดยสารเรื่อยๆได้ สองสาม วัน
พอมันมีไข้ ก็กินยาไข้กินยาพาราไข้ลด

ต่อเจ้าหน้าที่ให้นำตัวไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
เพราะสัมผัสผู้ติดเชื้อโดยตรง
ต้องพักงานกักตัวอยู่ที่บ้านนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
ขนาดเคสเร่งด่วนยังกลายเป็นคนไข้โควิด สิบเก้า ได้

อันนี้มาเล่าเพื่อเตือนสติค่ะ
เอาอย่างนี้ พวกเราอยู่ในพรกรฉุกเฉินเนี่ย
เราอยู่กันมาเจ็ดวันแล้วนะฮะแต่
ดรวิศนุนะฮะอาจารย์วิศนุเนี่ยเขาออกมาพูดอยู่แล้ว
ว่าความจริงสิ่งที่ถูกต้องจริงคือ
จะต้องห้ามออกจากบ้าน
จะมีคนเพียงสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ออกไปทำงานได้
แต่ในขณะเดียวกันนี้ถามว่าคนให้ความร่วมมือไหม

แต่สิ่งที่รัฐบาลมุ่งหวังว่าการแก้ปัญหาโควิดสำเร็จเนี่ย

ณยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวัน

เป็นอัดรายการเจอนางไหมล่ะ ไม่เจอเลย ให้
โฟนอินยังไม่เลยนางกลัวมาตามสาย
ไม่ได้คุณแม่เพราะเราต้องทุกอย่างต้องติดหมด
เครียดไหมตอนอยู่ในห้องขนาดเธออยู่ห้องห้อง

จะเครียดไปทำไม จะเครียดไปทำไมเพราะเดี๋ยวทุกคนก็อาจจะต้อง
โดนเหมือนกันหมด เป็นเหมือนเราหมดอะไรอย่างเงี้ย
สุดท้ายก็สวดมนต์คุณแม่
สวดมนต์คนอย่างเธอสวดมนต์จิตใจเธอผ่องใส
แล้วก็ขอพรให้ทุกคนในประเทศชาติและคนในโลกนี้

ครั้งนี้มันเครียด อย่างบางทีเนี่ยเขาบอกว่าคนจนคนรวย ก็ต้องมีวินัย ใช่ค่ะ

อันนี้ทุกสาขาอาชีพจริงที่ได้โดนกันหมดเลยค่ะวันนี้สิ่งหนึ่งที่สถานการณ์ตอนนี้
คนอยากจะฟังมากที่สุดคือฟังจากนายกอยากนายกรัฐมนตรี
วันนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีเพราะว่าเป็นการประชุมคอรมอลนายกก็ต้องออกมาพูดอยู่แล้ว
เขาก็บอกเลยว่าภายหลังเนี่ยเขาเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เขาพูดถึงเจ็ดวันหลังคนกรุงเทพเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนา
สถานการณ์ตัวเลขติดเชื้อเนี่ยก็ดูแล้วเอาพูดกันแบบตามหลักความจริงนะ
หลังจากนี้เราจะเจอแนวโน้มที่สูงขึ้นสูงขึ้นเพราะอะไร
คนกลับกรุงเทพไปแล้วเจ็ดถึงสิบสี่วันคุณอย่าลืมนะฮะ

ถูกต้องเราออกจากกรุงเทพกันวันที่นายกออกมาแถลง

ไข่ไก่ไก่มันออกไข่น้อยลงพี่เหมียว

พี่อยากได้ราคาเดิมใช่ไหม

ไม่ขึ้น เลยเลย อาจจะต้องเป็นแบบร้านด้านนอกไหม
ใช่ เอาง่าย พูดยากเนอะ
หรือในขณะเดียวกันเนี่ยเจ็ดวันหลังคนกรุงเทพเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนา
หลังจากนี้ปุ๊บคุณอย่าลืมว่าเขาถึงมีการแชร์กันในโลกโซเชียล
คุณเห็นไหมฮะว่าช่วงนี้ไม่จำเป็นอย่าออกนอกบ้าน
เพราะว่ามันช่วงตอนนี้โลกมันจะเริ่มเผยตัวตนแล้วล่ะ

นายกเขาพูดเลยฮะสถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ย
เริ่มมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจนมีเสียงเรียกร้องห้ามเด็ดขาด
คำว่าห้ามเด็ดขาดคืออะไรห้ามเด็ดขาดในการเคลื่อนย้ายประชาชนข้ามเขตจังหวัด
อันนี้อันที่หนึ่งมันต้องจบ

ตอนนี้สายการบินทุกสายการบินเนี่ยปิดหมดแล้ว
ไม่มีหมดแล้วในประเทศเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นหมายถึงไง
เราไม่สามารถเดินเธอก็ไม่ได้ แองจี้เธอก็ไม่ได้เจอพ่อเจอแม่เลยเนาะ

โอเคนะฮะแล้วก็คือเอาง่ายประชาชนเนี่ยนะครับ
ห้ามข้ามเขตจังหวัดว่าการที่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเป็นมาตรการหนึ่ง
อาจจะมองอีกแง่มุมหนึ่งว่าเราต้องมีการคัดกรองให้มากขึ้นประชาชน
รู้ตัวเองว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยง
เราหลอกทุกคนได้หมดอย่างเมื่อกี้ที่เล่าไป
เห็นไหมมาจากไหนสนามมวย

แต่ปรากฏว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ประเทศสหรัฐอเมริกาผู้เป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ย
วันนี้นิวยอร์กถึงขั้นประกาศว่าไงรู้ไหม

ของประเทศไทยวันนี้เรานับสิกี่จังหวัด

ที่มีเชื้อแล้ววิกฤตที่

อันนี้เราเราพูดกันในฐานะความจริง

ถึงอันนี้เราพูดกันในฐานะความจริง

เพราะเกาหลีเขาเป็นแค่เมืองเดียว
กระเด็นมาที่โซบ้างเล็กน้อยถูกต้องไหม

เขาบอกว่าคนที่ติดจากเทพประเทศพม่าน่ะคือ

เพื่อนบ้านของเราเนี่ยพี่น้องของเราเนี่ยลาวเนี่ย

อ่าก็กลับไปบ้านตัวเองด้วย

ประเทศไทยจริงมันไม่ใช่จังหวัดเดียวพี่

วันนี้หลังจากที่เขาให้กลับ

บุรีรำเขาปิดเมืองเมืองแรก
ปรากฏบุรีรำวันนี้สิบสองคนอะ

สอบสวนโลกแล้วมาจากกรุงเทพป่ะ?

จังหวัดที่ส่วนมากเป็นแบบว่าคนดูมวยเยอะมาก

จนจะมีการเรียกร้องห้ามเด็ดขาดในการเคลื่อนย้ายประชาชนเขตข้ามจังหวัด

เป็นมาตรการหนึ่งที่อาจจะมองได้อีกแง่มุมว่า
เราได้มีการตรวจคัดกรองมากขึ้นหรือเปล่า

แยกไปตามจังหวัดพี่ดูสิมีจังหวัดไหนยังรอดอยู่
สี ขาวใช่ไหม ภูเก็ตปิดทางเข้าออกแล้ว ขาว
สีขาวใช่ไหมที่รอดสีแดงคือ หนัก
ขาวบนสุดนั่นจังหวัดตากป่ะคะ สีชมพู
คือสีชมพูยังน้อยอยู่ยังเป็นตัวเลขหลักหน่วย
สีแดงคือเกินห้าคนคุณแม่ สีสีขาวคือยัง อ๋อ เชียงใหม่ติดเชื้อยี่สิบเก้าเลยเหรอ ฮะ
คุณดูภูเก็ตไม่ใช่ยอดนี้นะฮะรู้สึก ภูเก็ตล่าสุดทะลุหกสิบไปแล้วเทพนำเลยแล้วเนี่ย
อย่างเมื่อกี้อย่างยอดล่าสุดคืออย่างลำปางที่บ้านหนูเนี่ยรอดตอนนี้ติดละหนึ่ง
ล่าสุดเป็นหกสิบกว่า ตอนนี้เหนือก็เหลือแค่เหลือแค่น่านที่เดียว
อันนั้นคือ น่านใช่ไหม สีขาวนั่นคือน่าน
อีสานสามจังหวัดคืออะไร ตากมีแล้วสอง
อีสานสามจังหวัดคือ อันไหนอะเออมันดึงไม่ออก

ต้องดูแผนที่ เราดูไม่ออกเอาอย่างนี้ดีกว่าเราดูเราดูที่ติดนะพี่จ๋า

น้องคายมีแค่ติดโอเคละยังหนึ่งอยู่
โสธรหนึ่งเห็นไหมฮะเจ้าของโรงแรมหนองคายเขาประกาศโรงแรม
คุณตันประกาศโรงแรมว่าให้เป็นพี่พักพิงแล้วอนุโมทนาด้วยนะฮะ
สารคามยังน้อยอยู่โอเคแหละทางด้านอีสานที่เราเห็นกันจริงคือประตูสู่อีสาน
อันนั้นคือนครพนม มีสกลยังไม่มีใช่ไหมน้อง
ครพนมสกลนครแล้วก็มุกดาหารที่เหลือสามอันนั้น สกลที่ไม่ติดชายแดนใช่ไหม
นครพนมคือที่ติด สกลไม่ติดค่ะสกลคืออันด้านใน
ตรงนั้นน่าจะเป็นบึงการค่ะไหนนะบึงการยังไม่มี
ใช่บึงการ แองจี้เธอไปอยู่กับฉันไหม
ก็เหลือบึงกาลสกลนครแล้วก็มุกดาหาร บึงกาลยังไม่มี
เราดูอย่างนี้มันมีคนที่เฝ้าระวังอยู่อีกเยอะพี่
วันนี้ยอดที่ประกาศไปแล้วเราประกาศไปเกือบพันเจ็ดแล้วถูกต้องไหมฮะ ค่ะ

เราจะเห็นว่าภูเก็ตภูเก็ตวันนี้บางคนบอก
บางคนบอกว่าตอนนี้ทะลุหกสิบไปแล้วด้วยซ้ำไป
แต่เราลองดูยอดที่แน่นอนของการประกาศอีกทีนึง
นั่นแหละมันเป็นถึงเป็นเหตุสำคัญว่า
เราจะต้องงดการเดินทางกันแล้วนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้
ขนาดนี้ใครไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
และดูแลตัวเองดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจหาเชื้อ

เราจำเป็นมีมาตรการควบคุมการค่าใช้จ่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์
ให้เพียงพอสำหรับผู้ที่ติดเชื้อจริงอันนี้นายกพูดนะครับ
และผู้ที่มีความเสี่ยงจริงนายกเขาบอกอีกว่า
คนถามว่าในส่วนของการปรับมาตรการล่ะ ประเทศไทยจะปรับมาตรการขนาดไหน
เขาเคยถาม ที่จริงวันนี้เราอยู่ เคอร์ฟิลล์ไหม
ก็เหมือนอยู่เลย ออกไปไหนไม่มีที่ออกไป ในกรุงเทพนะ ทุกวันนี้เรา

จะเป็นการห้ามประชาชนเข้าออกในพื้นที่หรือจังหวัดที่มีตัวเลขติดเพิ่มมากขึ้น
แม้แต่พื้นที่ในการแพร่ระบาดมาล่วงหน้า
รวมถึงการปิดสถานที่หนึ่งอะไรจะเกิดขึ้นบ้างคนไทยต้องเตรียมตัวกันไว้
ห้ามขายสุรา ห้ามขายสุรา นะฮะ สอง ห้ามเล่นกีฬา นะฮะ นะครับในเรื่องของการพนันจะต้องหยุด อืม วะ อืม
บางคนบอกชอบเดือนช่วงนี้อยู่กันเจอกันปาร์ตี้กันหน่อยนับเลขกันหน่อยเดี๋ยวสมองแบบเสื่อม
เอากันสักนิดหนึ่งนี่นะฮะ ทุกอย่างวันนี้ห้ามขายสุราห้ามเล่นกีฬาแล้วก็เด็ดแล้วก็เรื่องของการพนันจะต้องถูกดำเนินคดีทางกฎหมายในพื้นที่ที่ว่าจะหนีไปเล่นกันที่ไหนก็ตามจะโดนหมดนะฮะ
มีการตรวจสอบเรื่องนี้โดยชัดเจนนายกเขาบอกว่าปัญหาสินค้าที่อาจจะราคาสูงขึ้นในช่วงนี้อาจจะเนื่องจากหลายร้านค้าเนี่ยมีหลายผู้ประกอบการอะก็ต้องยอมรับว่าจริง

นะครับ เรื่องนี้ เขาบอกว่านายกเขาบอกว่าเขาได้สั่งไปแล้วนะครับแล้วขอให้ประชาชนแจ้งมาโดยที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำงานตามสกัดตามหน่วยต่างๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในพรกฉุกเฉินนะ อย่าง อันนี้
เพราะฉะนั้นอยากจะบอกเลยสำหรับการเดินทางออกนอกจังหวัดหรือนอกเขตแม้กระทั่งกรุงเทพ
ซึ่งขนาดนี้หลายคนก็เป็นห่วงให้มีการสั่งหยุดหรือสั่งปิดไปเลย
แต่สิ่งเหล่านี้มันจะกระทบมากขึ้น
ยกว่าอย่างนี้มันจะกระทบสิ่งที่เกิดขึ้นหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องการจับจ่ายซื้อสินค้าถูกต้องไหม

ดังนั้นทุกคนต้องระมัดระวังตัวเอง

เขาก็บอกเลยว่าวันนี้

อย่าไปแออัดอยู่ที่ร้านค้าก่อนจะรับของ

นายกถ้าสั่งหยุดหมดเลยคราวนี้
ไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ ลำบากเลย

เขาบอกว่าจำเป็นต้องลดจำนวนเที่ยวลง

อาจจะต้องเจอสถานการณ์ลดการให้บริการทั้งหมด

อาจจะต้องมีการงดให้บริการทั้งหมด

นายกพูดถึงว่าหนึ่งรถไฟฟ้า

รถไฟรถเมย์ต่าง
เบื้องต้นจะมีการลดเที่ยวลงก่อน

แล้วก็ถ้าสมมุติรถเที่ยวลงอีกปุ๊บยังไม่เรียบร้อยสถานการณ์ยังไม่เรียบร้อย
ก็จะต้องหยุดให้บริการทั้งหมดเพื่ออะไรนายกพูดอย่างเดียว
เพื่อลดการเคลื่อนย้ายและการลดการแพร่เชื้อ
สำหรับการพิจารณาการประเมินครั้งนี้ก็มีการประเมินทำงานกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วทุกสัปดาห์อยู่แล้ว
ในการประชุมคอรมอหรือประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ซึ่งเขาบอกเลยว่านายกสำหรับมาตรการควบคุมทั้งหมดเนี่ย
ที่จริงแล้วนายกเขาพูดกันเยอะเหมือนกัน เขาฝากบอกอย่างนี้
วันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ขยับหน้ากาก
ที่จริงเดี๋ยวเราคงจะได้เห็นตรงไทยรัฐนิวโชว์ที่ขยับหน้ากาก
เพราะรู้สึกหน้ากากไม่เข้ากับจมูกของนายก
ขยับอยู่เรื่อยเวลาพูดทำให้อาจจะพูดเสียงดังไปนิด
ขอโทษด้วยจะระมัดระวังตัวเองให้มากที่สุด
ขอบคุณด้วยความรักและห่วงใยจากนายกและรัฐบาล
ถึงประชาชนทุกคนที่พำนักอยู่ในประเทศไทยขอบคุณขอให้ดูแลซึ่งกันและกันให้ดี
ทำให้เป็นแม่ไม่ค่อยมีความรักให้ใครอะค่ะ
เดี๋ยวในไทยรัฐนิวโชว์เราคงได้ยินนะฮะเราคงได้ เห็นกัน เอาอย่างนี้ดีกว่า อืม อืม
กรณีปู่ฤาษีสมบัติได้เห็นกันไหมฮะ ปู่ ฤาษีสมบัตินายสมบัติหรือปู่ฤาษีสมบัติเนี่ยซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่เห็น ข่าวอยู่ วันนี้โอ้โ ห
ควิด ป้องกันโควิดได้และได้บอกลูกศิษย์คนใกล้ชิดคือนางนายสมร
พิมพ์ชัยศรีเนี่ยซึ่งมีพฤติกรรมเสี่ยงใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ป่วยด้วยโควิด สิบเก้า
ถึงสองคนคือหนึ่งนายจ้างแล้วก็พี่ชายเนี่ยปัจจุบันทั้งคู่อยู่ในการดูแลของแพทย์
แล้วถูกกักตัวไว้ที่ต่างจังหวัดนะฮะแม้จะไม่ป่วยเนี่ยนะฮะ หรือติดโรคนี่แหละ
ทั้งที่คลุกคลีกันอย่างใกล้ชิดเพราะนายสมรที่เป็นลูกศิษย์เนี่ยมีลูกตุ้มธาตุจักรวาลนี่แองจี้

เขาบอกมายังไงลูกตุ้มธาตุจักรวาลเนี่ยมาจากมวลสารธาตุต่างๆนะฮะวัตถุธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงทำให้ไม่ป่วยเป็นโควิดฮะ
คุณ โถเอ้ยนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยังช่วยกันไม่ได้เลย ซึ่งมันเป็นลักษณะของการโฆษณาชวนเชื่อตัวจริง ตบมือ
นึกออกไหม นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็การแพทย์ทางเลือกเนี่ยสำนักงานสาธารณสุขร้อยเอ็ดจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบ คุณลุง
แต่ปู่ฤษีเนี่ยโกเว้นก่อน ไปแล้วหายตัวไปแล้วนะฮะพร้อมมีการปิดล็อกห้องกุญแจอย่างหนาแน่นเลยนะฮะ โกไปไหนไม่รู้
ซึ่งภายในบริเวณทั้งชั้นบนและชั้นล่างสองชั้นเนี่ยเต็มไปด้วยรูปปั้นฤาษีพญานาคพระราหูและอื่นๆพร้อมกระทะเหล็กต้มยาสมุนไพรด้วย
นี่เขาต้มยาสมุนไพรด้วย นะครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าอาสมแห่งนี้สร้างเมื่อสองเดือนก่อน โอ้โหคุณแจนมาเร่ง
เจ้าของเนี่ยมาอาศัยอยู่โดยไม่สูงสิงกับใครทำตัวลึกลับเข้าออกบ่อยนะมีรถต่างถิ่นทุกประเภทมาหาประจำ
ศิษย์ลูกหามีลูกศิษย์หรือคนใกล้ชิดอยู่สองคนซึ่งคนหนึ่งของเขาที่เป็นลูกศิษย์ตอนนี้ป่วยเป็นโควิดอยู่ฮะ

เพราะอะไรลูกศิษย์อีกคนหนึ่งถึงไม่ป่วยรู้ไหม
เพราะลูกตุ้มลูกตุ้มลูกตุ้ม
วัตถุธาตุเป็นของขลังคุ้มกันจากมีคนป่วยสองคน

มันเพาะเชื้อเสร็จหรือยังคุณสมร นะ เออ

แล้วก็ยังอาศัยอยู่ในบ้านสำราญตามปกตินะครับ

คาดว่าน่าจะโกเว้นก่อนหรือหายไปพร้อมกับฤษีฮะ
จากการตรวจสอบสืบค้นประวัติของสิทธิ์ฤษี
มีข้อมูลว่าเสียโรงงานลูกชิ้นที่กรุงเทพ
แล้วก็คนสนิทคนหนึ่งเนี่ยติดเชื้อจริงไว้พี่

คนหนึ่งอยู่กรุงเทพ
ส่วนอีกคนนึงคือเจ้าของโรงงานลูกชิ้นหนึ่งคน

คนหนึ่งถูกกักตัวอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนคนที่ไม่ป่วยคือนายสมร
จึงได้กำชับให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
พยายามติดต่อเฝ้าติดต่อเฝ้าสังเกตติดตาม
หากพบให้นำมากักตัวในพื้นที่ดูอาการทันที

ริมถนนพิชัยตัดใหม่จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ชาวบ้านหนักกว่านี้ประหลัดขิกฝาแฝดน่ะรูปมาค่ะพลิกพลิกพลิกเทกับพลิกนิดนึง
เดี๋ยวเอารูปโอ้เดี๋ยวก่อนนะคะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ริมถนนพิชัยตัดใหม่อยู่ที่จังหวัดสุโข
แต่อู้ชาวบ้านถามอะไรอะไรนี่คืออะไรประหลัดขิกฝาแฝดนะฮะขนาดใหญ่
ทำด้วยสีแดงผูกด้วยผ้าแพร่สามสีพร้อมกับเขียนข้อความลงในกระดาษ
ห้อยที่ประหลัดขิกว่าชุมชนนี้อากาศร้อนไม่มีแอร์ไม่มีคน
มีแต่ประหลัดประหลัดประหลัดคู่นี้แหละเขาว่าอย่างนี้นะฮะ
ทำมาตั้งไว้ตรงทางสามแพร่งเพื่อขับไล่เชื้อไวรัสโควิด สิบ
ให้ออกจากหมู่บ้าน เหมือนเอาง่ายๆคิดถึงตอนไล่ไล่ไล่ผีแม่ผีแม่ไม้ออกใช่ไหม ทางสามแพร่ง
ก็จะต้องเอาชุดผู้ชายมาบ้านนี้ไม่มีผู้ชายบ้านนี้ไม่มี
เอาบ้างเห็นโควิดระบาดหน่อยเอาประหลัดขิกตั้งหน่อย
แล้วก็บอกว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีคนเพื่อขับไล่โควิดสิบเก้า
ไม่มีแอร์คืออะไร ก็คืออากาศมันร้อน อากาศร้อนไม่มีแอร์ไม่มีคน
ไม่ต้องมานะโควิดต้องมาอย่างนี้ คือถ้าสมมติ
ที่จริงผิดนิดนึงคนจะเขียนอุณหภูมิเข้าไปด้วยว่า
หมู่บ้านนี้มีอุณหภูมิเกินห้าสิบเอ็ดองศาอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ
ชาวบ้านเชื่อว่าถ้าปีไหนมีสิ่งชั่วร้ายหรือผีแม่ม่ายเข้ามาในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็จะทำประหลัดขิกไงหนู
อันนี้ไม่ใช่ผีแม่ไม้ อันนี้แปดเพราะว่าหนักมากปีนี้มันหนักมากนะฮะ
ตั้งไว้เนี่ยริมทางเพื่อเป็นการแก้เคล็ดขับไล่สิ่งที่ไม่ดี
ออกไปจากหมู่บ้านเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
แล้วก็ส่วนใครที่จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ความสมัครใจของคน
ค่ะเข้าใจได้ เข้าใจได้ ตอนไหลตายที่บอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
อะไรอย่างนั้นที่เขาบอกว่าอยู่ดีทำไมตายกันเยอะแยะอะไร
อย่างเงี้ยนะฮะ คุณแม่ได้อย่างเงี้ยเชื้อโควิดเป็นตัวเมียเหรอคุณแม่ทำไมถึงต้องกลัวล่ะ
ใช่ ก็แบบว่ามีอำนาจ ความเชื่อของเขา
พออันนั้นมันเป็นแทนเป็นแทนสัญลักษณ์เพศคุณแม่คือผู้หญิงก็น่าจะกลัวแหละ

มันก็เป็นไวรัสคือมันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนึง
เป็นพวกชนชั้นต่ำคุณแม่มันก็ค่อยพัฒนาตัวเอง

หญิงที่ที่ไหนวะที่ทำงานเป็นครูสอนโยคะ

ก็ถึงบอกว่าเชื้อโควิดมันไม่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกัน
ยิ่งมีภูมิคุ้มกันเยอะมันออกมาต่อสู้เยอะ

เด็กแพรวารอดเยอะเพราะอะไร

อย่างแมททิวลิเดียมาลงปอด
ทั้งคุณนายลิเดียทั้งแมททิว
เป็นคนที่ออกกำลังกายหนักมากภูมิคุ้มกัน

มันยังไม่ไหลลงปอดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่า
เฮ้ยวันนี้คุณจะต้องเริ่มจากเช็คเช็คตัวคุณเองก่อนนะไอ้ เอ็น เก้า
บ้าอันนั้นอันนั้นผิดปกติอันนั้นคือโกงราคากันไป
มากเกินจริงจริงพี่มด ซึ่งเอาจริงจริงวันนี้
ถึงบอกว่าให้คนหันมาอย่างเมื่อวานโพลิพัส

รัฐบาลประกาศพรกรฉุกเฉินทั่วประเทศใช่ไหมคะ

สินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างคือ

โดยเฉพาะเรื่องของไข่ไก่ค่ะ

ทำไมอยู่ดีไข่ไก่ถึงราคาแพงขึ้น

ไปพบกับนางสันธนีพระดาศรีนะคะ

ก็เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายไข่ไก่ทองประเสริฐ

ชั่งกิโลแลกไข่ไก่ค่ะ
พร้อมกับควบคุมการซื้อของลูกค้าคนละสิบห้าฟองต่อวัน
เพื่อให้ทุกครัวเรือนนั้นมีไข่ไก่เอาไว้รับประทาน
ก็พบว่ามีประชาชนนำหนังสือพิมพ์เก่า
แลกไข่ไก่กันเป็นจำนวนมากทีเดียวคุณผู้ชม
ซึ่งนางสันทนีก็เปิดเผยบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายไข่ไก่
ทั้งแบบค้าส่งแล้วก็ปลีกมากว่า สิบห้า ปีแล้ว

ปริมาณไข่ไก่หมุนเวียนปกติ
เฉลี่ยจะอยู่ที่หนึ่งแสนฟองต่อวัน
ถ้าเป็นช่วงที่ไข่ไก่ล้นตลาดเลยนะคะ
ก็จะมีปริมาณมากถึงสี่แสนฟองต่อวัน

ไงถ้าพี่เลี้ยงไก่ก็ได้อยู่ จริงๆนะพี่ ไม่ยิ่งร้อนมันยิ่งออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ กลัวอากาศร้อนเนอะ ไม่แต่จริงๆเขา
บอกว่าร้อนปุ๊บมันจะน้อย ไก่เธอบ้านเธอไม่ปกติว่ะ พี่มันออกไข่ใหญ่เลย จริงๆน่ะเขาบอกอยู่ ปกติแม่ครับแม่ไก่ พี่หนูไม่เคยซื้อไข่ไก่ เขามีแต่บ่นนะ
ไม่ป้าป้าอยู่ฉะเชิงเซาป้าพี่สาวพ่อก็พยายามไปส่งไข่มาหนูก็พยายามจะบอกป้าไม่ต้องส่งให้หนูเลย
แต่ไม่มีย่าป้าป้าอาอาก็จะส่งอาหารให้ใช่ไหมล่ะปรากฏว่าไม่
เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมันเหลือเพียงหกถึงเก้าหมื่นฟองต่อวันเท่านั้นเอง
ในช่วงฤดูร้อนไก่จะออกไข่น้อยลงอีก

เขาบอกว่ามีคนซื้อไข่ไก่ไปกักตูนเกรงกำไรไง

พอมันขาดปุ๊บราคามันก็เลยสูงขึ้น
ทางร้านเขาก็เลยกำหนดมาตรการซื้อขายไข่ไก่แบบปลีก
เพื่อกระจายให้กับลูกค้าอย่างทั่วถึงนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่แบ่งเบาภาระให้กับประชาชน
โดยหนังสือพิมพ์หนึ่งกิโลกรัม
สามารถแลกไข่ไก่ได้ สามถึงสี่ ฟอง

ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่ไก่ที่ลูกค้าต้องการด้วย
สำหรับท่านที่สนใจหนังสือพิมพ์เอาไปแลกไข่ไก่
ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมไปได้นะคะ
ที่เฟซบุ๊คของทองประเสริฐค้าไข่
หรือว่า เขาก็ไปชั่งแล้วก็ไปขาย สือพิมพ์ไปทำอะไรอะมดดำ พี่มันชั่งขายกิโลได้

ใช่ ณวันนี้นนทบุรีนะคะที่เรากำลังจะ
แองจี้เธออยู่นนทบุรีใช่ไหมพ่อฉันก็อยู่นนทบุรี
นนทบุรีประกาศเคอร์ฟิลล์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ณตอนนี้เดี๋ยวเราไปติดตามข่าวในช่วงไทยรัฐนิวโชว์เอา
ขอความร่วมมือประชาชนทุกคนงดการออกนอกเคหาสถานตั้งแต่เวลา

ฮะห้าทุ่มถึงตีห้าของวันรุ่งขึ้น
ทางนนทบุรีเขาบอกว่าพอประกาศหยุดไงไม่ได้บอกเวลาก็
วัยรุ่นก็ไป hang out กันหน้าเซเว่นไงแม่ ถูก งั้นเราก็ไปแมคโครไม่ได้แล้วสิตรง

พี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไงคะ ตอนนี้คือเอาง่าย

ยกเว้นผู้ขนส่งสินค้าผู้ที่ต้องปฏิบัติงานในในช่วงเวลาดังกล่าว
ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเป็นต้นไป

ณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
วันนี้ นนทบุรีใกล้สุดประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาล่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตัวเลขนักท่องเที่ยว
ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ลดฮวบเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ ใครจะไปไหนล่ะ
เอาล่ะค่ะก็เหตุการณ์การระบาดของไวรัสโควิด๑๙
ก็เริ่มจากเมืองอูฮันประเทศจีนใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ต่อมาระบาดไปอีกหลายเมือง
ปัจจุบันนี้พบว่าผู้ติดเชื้อ
แล้วก็เสียชีวิตจำนวนมากในหลายประเทศเลยทีเดียว
ล่าสุดค่ะทางสมาคมธุรกิจไทยการท่องเที่ยวก็เปิดเผย
ตัวเลขจำนวนนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลย
ที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยนะคะ
เปรียบเทียบระหว่างช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้า
กับมกราคมถึงมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามในปีนี้นะคะ
จะเห็นเลยว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างเห็นได้ชัด
หนึ่งเลยนะคุณผู้ชมประเทศจีนจำนวนนักท่องเที่ยวมกรา
ถึงมีนาปีที่แล้ว เจ็ดแสนหกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบสี่ คน
แต่สำหรับปีนี้ ในสามเดือนแรกเนี่ยนะคะ
อันนี้เข้าใจอยู่แล้ว ใช่ก็เหลือประมาณ สองแสนสองหมื่น
ที่ดูมาค่ะคือมีคนมาเที่ยวแค่ห้าร้อยคน
ช่วงนี้ ตอนหัวหินปิดแล้วอะ ช่วงนี้เป็นธรรมดา ทุก
ทุกประเทศโดนหมดประเทศไทยก็เหมือนกัน
ปีที่แล้ว สาม เดือนแรกประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ด คน
มาปีนี้ลดลงไป สามสิบหกจุดเจ็ดหก เหลือประมาณ สามหมื่นสองพัน

ส่วนนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ
มกราถึงมีนาปีที่แล้ว สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสอง คน
มาปีนี้ค่ะลดลงไป สามสิบห้าจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นสองพันห้าสิบ คน
ส่วนนักท่องเที่ยวอังกฤษค่ะจากประเทศอังกฤษนะคะ
ปีที่แล้ว สาม เดือนแรกอยู่ที่ สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเก้า คน
มาปีนี้มกราถึงมีนาลดลงไป สี่สิบจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน
ชอบประเทศที่ขึ้นอะโปแลนด์ว่ะขึ้นว่ะ
ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์เว้ย นี่ มีอยู่อันเดียวที่ขึ้น
ยุโรปนี่ สาหัสอยู่นะ พี่พี่
มันขึ้นมาแค่ร้อยกว่าคนอาจจะไปแค่กรุ๊ปเดียวที่ขึ้นมา

คือยุโรปนี่ระบาดหนักมาก

เขามีการคัดกรองตอนเข้ามาอยู่นะพี่

หรือว่าถ้าเป็นคนไทยที่เดินทางกลับมา

แล้วก็มีการกรอกข้อมูลมีด่านคัดกรองอืม

เสร็จปุ๊บออกมาเนี่ยจะมีแอปพลิเคชัน

พอไปถึงที่บ้านบางทีเขาก็จะมีส่งข้อความมาหา

วันนี้อาการคุณเป็นยังไงบ้าง

โอเคอาการปกติไม่ได้มีอะไร

เกาหลีในที่สุดทุกวันทุกกลับมาปกติแล้วอะ

หมอเขาใช้หมอคนเดียวต่อผู้ป่วยเป็นพันคนผ่านผ่านแอปพลิเคชันเหล่านี้
แล้วทุกคนจะต้องมีความตรงต่อเวลาจริงว่าวันนี้ไข้เท่าไหร่
แล้วก็ใช้เนี่ยผ่านผ่านระบบระบบสมาร์ทโฟนเนี่ย

ว่าวันนี้ใครหนักใครเบาใครหนักใครเบา
แล้วก็สมมุติหมอสั่งยาทุกคนจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านปุ๊บ
เขาบอกว่าไอ้คนที่อยู่ที่บ้านก็คือพวกที่แบบว่า
ช่วงเวลาปุ๊บก็จะมีแอปพลิเคชันกินยา
อาการแล้วก็ต้องคอยส่งอาการเหมือนกับมีหมอมาคอยเดินตรวจที่
ตลอดเวลาคุณทำอะไรคุณกักตัวจริงไหม

ตอนนี้อาจจะต้องใช้ระบบต่างมาจริง

เขาควบคุมแล้วก็มีระบบอันต่างอย่างนี้นะคะ

แต่จริงจะบอกว่าคนไทยเก่งเยอะนะวิศวกร
คนไทยก็เก่งจริงถ้าเกิดมีการคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มา

เห็นไหมล่ะมันถูกจะกักตัวมันเก็บกฎไง

ก็เห็นพี่เมย์ดูเก่งเรื่องตัวลงตัวเลขเก่ง

อาจจะได้แลกเปลี่ยนกับแฟนเยอะไง
ส่วนคนที่ใช้โอกาส
ที่สถานที่ต่างที่สำคัญต่างปิดนะฮะ
คนที่ไปรวมกันปิดอย่างพิพิธภัณฑ์ที่ปิดเนี่ย
มีคนถือโอกาสไปขโมยรูปบรรลือโลกของ
วินเซนต์ฟานคอกหรือแวนโกะนะคะ
เราเรียกว่าแวนโกะคือถ้าอ่านแบบเขาคือ

ที่พิพิธภัณฑ์ซิงเกอร์ลาเรน
ทางตะวันออกของอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ก็
สวนใบไม้ผลิของฟินเซนต์ฟานก๊อกเนี่ย
ศิลปินระดับโลกเลยหายไปจากพิพิธภัณฑ์ก่อนเช้ามืด
โอ้โห แม่มันเลือกรูปแบบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงพิพิธภัณฑ์กำลังปิด

ทั้งนี้พิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่า
ภาพวาดหรือชิ้นอื่นถูกขโมยไปหรือเปล่า

ผู้อำนวยการทั่วไปของพิพิธภัณฑ์เปิดเผยว่า
พิพิธภัณฑ์รู้สึกโกรธมากที่มีผู้กระทำเช่นนี้
ขณะที่นายจานรูดอฟเดลอมผู้อำนวยการกล่าวว่า
ตนรู้สึกตกใจมากและไม่พอใจสุดๆที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เออจะบอกว่าพอใจเหรอก็ต้องบอกไม่พอใจเนาะ

เออเข้าไปได้ยังไงเออเพราะว่า
ปกติระบบเขาแน่นหนามากในพิพิธภัณฑ์เนอะ

เออปิดอยู่แล้วปิดอยู่แล้วเลยอะ

โอ้โหถ้าจะกินสีไปอยู่ปารีไปอยู่ฝรั่งเศส
จนมากเพราะรูปเขาเนี่ยมาก่อนเวลา

คนบอกว่ารูปบ้าอะไรเนี่ยคนสมัยนั้นไม่ชอบนะฮะ
รูปยิ่งเวียดยิ่งกว่าแฟนก๊อกอีก

จน แต่ก็มีคนดูแลคือลูกคือน้องชายเขาอยู่ในหมู่บ้าน
แต่เขาก็แบบคือเทียบกับตอนนี้ที่รูปเล็กรูปน้อย

ถ้าขายได้สักรูปนึงนางคงไม่ตายง่ายๆอย่างนั้น

ทุกวันนี้ เขียวนี่ก่อนเนี่ยเอาราคาปกติก่อนอย่างเงี้ย
อันนี้แหละตอนนี้ตอนนี้ขึ้นไปสิบเจ็ดแล้วมั้ง

แรกอะ หายไปตอนนี้ไม่สิตอนนี้ไม่แล้วสิ อ๋อแรกๆที่เขา ตอนนี้

เขาถึงบอกว่าเมื่อก่อนถ้าสมมุติเราซื้อตุนเอาไว้ที่บ้าน
สักหมื่นชิ้นพันชิ้นนี่ก็ซื้อรถได้เป็นคันเลยนะ

ไม่ต้องออกหรอกขับไปไหนไม่ได้เขาปิด

เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งความหวังคือของคนไทยเนี่ยแหละ

ท่านผู้ชมวันนี้รองศาสดาจารย์นายแพทย์อนันต์
โนมัยพิบูลอธิบดีมหาวิทยาลัย
นวมินทราธิราชเปิดเผยว่า
ในสถานการณ์ที่โรคโควิดสิบเก้ากำลังแพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็ว
ในทุกจังหวัดเกือบทั่วประเทศไทยนะฮะ

อุปกรณ์ป้องกันการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงแล้วก็ติดเชื้อเนี่ย
คณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลแล้วก็มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชเนี่ย
จึงได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ฮะ
คิดค้นนวัตกรรมใหม่เพื่อดัดแปลงสร้างหน้ากากอนามัย

คือมีความมีระดับสามารถการกรองอนุภาพ
ที่ทำขึ้นมาเองได้จากวัสดุทางการแพทย์ที่มีอยู่ในโรงพยาบาลต่าง
แล้วก็ได้ผ่านการทดสอบในห้องปฏิบัติการในเรื่องศักยภาพ

แล้วก็ผ่านการตรวจสอบในเรื่องของการยืดกระชับหน้ากาก

เพื่ออะไรเพื่อความกระชับฮะเพื่อความกระชับใบหน้า
แล้วก็สามารถอันหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้นานถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ทุกครั้งมันจะมีอยู่แล้วนะครับ
ทั้งที่นิวัชิระพยาบาลจะเผยแพร่แนวทางการทำหน้ากากป้องกันการติดเชื้อนี้
วมินทราธิราชเพื่อให้ทุกโรงพยาบาลเนี่ย
พี่รู้ไหมในขณะที่เราพูดถึงว่าตอนนี้หมอหมอใช่ไหมฮะ
ตอนนี้หมอขาดแคลนอุปกรณ์เราเข้าใจว่าตอนนี้หมอหมอขาดแคลนอุปกรณ์
แต่คุณเชื่อไหมมีคนมาระบายให้ฟังว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนเข็นเป็นบุรุษพยาบาลเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ
บุรุษพยาบาลเขาบอกว่าเขาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ซึ่งตัวเขาเองเป็นด่านหน้ามากกว่าหมออีก
แต่หมอเป็นคนรักษาถูกต้องไหมนะฮะเขาพูดมาเลยว่าเนี่ย
เขาส่งมาได้อ่านแล้วนะฮะเขาบอกว่าอยากจะให้ประชาสัมพันธ์หน่อย
โรงพยาบาลมีหลายที่ในกรุงเทพที่เขารับคนไข้เคสโควิดสิบเก้า
ทีมรับส่งคนไข้ทีมดูแลคนไข้อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่อยหมดไป
เจ้าหน้าที่ใส่แมสหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นที่เราใส่กันอยู่เนี่ยต้องใส่ให้ได้ครบแปดชั่วโมง
ถึงจะได้เปลี่ยน นะฮะหรือไม่บางที่ก็เก้าสิบห้าชิ้น
สิทธิ์ได้ใส่อยู่แล้วครับแต่พูดไม่ได้กลัวเขาจะไล่ออกซะก่อน
มีอีกหลายเรื่องครับนะฮะส่วนใหญ่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย
ก็จะให้โรงพยาบาลใหญ่ก่อนถูกต้องไหมฮะโรงพยาบาลศิริราชจุรารามาเป็นต้น
ไปโรงพยาบาลรัฐอย่างพวกผมโรงพยาบาลรัฐอย่างพวกผมคงหมดสิทธิ์ของหลายอย่าง
ต้องทำเองเช่นตู้เคลื่อนย้ายคนไข้ติดเชื้อนะครับแบบนั่งหรือนอน
เขาบอกทุกวันนี้จะต้องทำเองเนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่า
หลังจากที่แบบว่าคุณบิ๊กคุณติ๊กเนี่ย มีเรื่องมีราวเมื่อวานคุณ สอนรามก็พยายามจะออกมาอธิบายให้ฟังว่า
มีการโกงหน้ากากอนามัยเงินเก้าแสนบาทเกิดขึ้น
ว่าทำไมตอนแรกคุณติ๊กบอกว่าจะได้หน้ากากวันนี้วันนี้วันนี้วันนี้วันนี้เห็นไหมฮะ
ว่าเรื่องหน้ากากมันลามมาถึงเป็นดาราแล้วนะ
มันลามมาถึงดาราได้ยังไงบางทียังงงเรื่องหน้ากากเนี่ย
แล้วทนายอัจฉริยะเขาก็เลยเออไม่ใช่ทนายคุณอัจฉริยะ
ก็เลยเอาแบบว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของคลินิกคลินิกนึง
ซึ่งสั่งหน้ากากไว้รู้สึกจะเป็นแสนอัน
ก็ล้านกว่าบาทก็ตกล้านกว่าบาทใช่ไหมฮะแต่มีการจ่ายเบื้องต้นเนี่ยเก้าแสนบาท
ปรากฏหลังจากที่ข่าวออกมาปุ๊บนะครับคุณสอนรามก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงว่า
ยืนยันว่าไม่ได้โกง ไม่ได้โกงพร้อมคืนเงิน
แต่ติ๊กก็ยังถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักเพราะตอนที่สามีกำลังจะแก้ต่างให้นั้น
คือภรรยาก็ไปตอบคอมเมนต์เดือดเลยอะคือใครใครใครเม้นอะไรมาก็ตอบกลับจริง
ด่าคนกลางไลฟ์ดังกล่าวเลยฮะล่าสุดเมื่อเข้าไปดูในอินสตาแกรมของติ๊กบิ๊กบราเธอร์พบว่าเลยไหม
ทัวร์ลงเดี๋ยวนี้เขาใช้ว่าทัวร์ลงกันเยอะ ทุกวันนี้ยิ่งคนอยู่บ้านเนี่ยดาราต้องนิ่งนะฮะ
จากน้องโมมนชนกก็ส่งไม้ต่อให้คุณติ๊กบิ๊กบาเทอร์
แล้วตอนนี้ดาราชอบไลฟ์กันด้วยเพราะเป็นการเออนึกออกปะตัวเองตอน
ทำอาหารบ้างเมาส์มอยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ส่วนใหญ่เนี่ยมีคนทวงถามความจริงเรื่องข่าวหน้ากากอนามัยนะครับ
แล้วก็สงสารคุณหนุ่มสอนรามที่พยายามช่วยแก้ปัญหาให้
แต่ทางภรรยากลับสร้างปัญหาเพิ่มคุณดูสิ

ดึงสามีเขาลงเหวมากหมดแล้วชื่อเสียงกับความดีที่คุณหนุ่มสร้างมา
บางคนก็แบบพี่หนุ่มโดนเยอะนึกออกป่ะ
คือเมื่อวานที่พี่หนุ่มเขาตอบกลับไปคือประมาณว่า
ตอนแรกเขาก็จะให้เมียเขาจะขายหน้ากากอนามัยจริง
ปรากฏว่าวันดีคืนดีรัฐบาลประกาศว่าห้ามกักตุนหน้ากากนะ
เขาก็เลยจะไม่ขายหน้ากากแต่ปรากฏว่า
หลังจากนั้นปุ๊บก็พยายามจะหาทางคืนเงิน
ก็คืนเงินไม่ได้อีกเพราะว่าติดต่อเขาไม่ได้

ซึ่งวันนี้เขาก็พร้อมจะคืนเงินแล้วอะไรอย่างนี้ นะฮะ โอเค นะ เอาข่าวใครอีกมาข่าว
คุณหมากปรินเขาก็เขาบอกว่าอยู่บ้านเก็บตัวหลายวัน
หลายคนก็เริ่มคิดไม่ออกว่าตัวเองจะทำอะไรต่อดี
แต่สำหรับคุณหมากปรินก็มองโลกในแง่ดีนะคะของการได้อยู่กับบ้าน
โดยระบุข้อความในอินสตาแกรมบอกว่าข้อดีของการอยู่บ้านคือ
การได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้มองแล้วก็พิจารณาว่า
เรื่องราวต่างในชีวิตเราและโลกภายนอกเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นได้เห็นความเมตตาและช่วยเหลือของผู้คนต่าง
สถานการณ์แบบนี้ได้ดูคลิปวิดีโอต่างที่มีคนทำออกมาตลก
โทรหาเพื่อนและทุกคนก็อยู่ในสภาพเดียวกัน
ได้ใช้เวลาไปกับอะไรที่อยู่ในบ้านที่เรามักจะมองข้าม
แล้วก็ไม่เคยสังเกตเห็นแล้วก็ทำมันให้ถูกต้อง
ได้พักตัวพักใจแล้วก็เตรียมตัวเริ่มต้นใหม่กับงานที่รออยู่ข้างหน้า
ได้ช่วยชาติในวิธีง่ายช่วยคุณหมอพยาบาลให้เขาไม่ต้องเหนื่อยเกินไป
ใครคิดว่ามีข้อดีอะไรก็ลองแชร์ให้อ่านหน่อยนะครับนะ
เติมใจแฮชแท็กของเขาแคมเพนนี่เห็นไหม
สองคนที่ยิ่งหล่อยิ่งหล่อช่องสามคนที่ยิ่งหล่อยิ่งหล่อคือหมากเนอะ
อีกคนหนึ่งช่องเจ็ดคนที่ยิ่งหล่อยิ่งหล่อยิ่งหล่อคือใครรู้ไหม
ไอ้ไม้พัทรเดชเนอะอิจฉาปุ๊กลุ๊กเนอะ
อิจฉาปุ๊กลุกมาก เออ เสียงเปลี่ยนเลยนะ เสียงมดดำเปลี่ยน

อุ้ยเอาเร็วเร็ว เอานี่ไปดูคุณนะฮะอยู่บ้านนานๆ
คนหนึ่งตอนนี้ไม้พัทรเดชที่มันหล่อวันหล่อคือ
ไอจีถอดเสื้อถอดแสงกล้ามหน้าอกพร้อมแคปชั่นว่า
ช่วงนี้พักอยู่บ้านอย่าลืมออกกำลังกายนะครับ

แล้วก็ที่เขาไลฟ์จะมีเด็กสองคนนั้นคือใครอะแองจี้
มีเด็กสองคนเป็นหลานเขาเหรอ?
ไม่อยากรู้เลยโฟกัสที่ไม้เถอะ

คนเราเวลามันดังปุ๊บออร่ามันจับจริงเนาะ

นี่คือที่เขาเล่นในห้อยกองควายอะนะ

ใส่นะไหมเนาะใส่ยังแก้วยังคำ

ฉาเนอะอิจฉาปุ๊กลุกเนอะปุ๊กลุกเนอะ

พรุ่งนี้หวยไม่ออกนะคะรอไปพฤษภาค่ะ

ไปแล้วฮะไปติดตามข่าวทั้งหมด
สรุปข่าวอีกทีกับไทยรัฐนิวโชว์ไปก่อนครับ